เมื่อย้อนกลับไปหนึ่งปีหกเดือนที่ผ่านมา

ถูกคนร้ายตามประกบยิงจนเสียชีวิต
กลางถนนรังสิตนครนายกแถวครองสี่

ญาติก็ออกมาร้องขอความเป็นธรรมครับ
ที่เผยให้เห็นถึงภาพเหตุการณ์
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้า
เป็นเหตุการณ์ที่มีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์

บนถนนรังสิตนครนายกครอง๔
ใกล้กับจุดกลับรถหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
จนถึงตอนนี้ผ่านมาหนึ่งปีหกเดือน

แล้วก็ไม่สามารถจับคนร้ายดำเนินคดีได้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่ไป
คุยกับนายกมลยุทธนาอายุห้าสิบปี
และว่าที่ร้อยตรีหญิงเมธินียุทธนาอายุ ยี่สิบหก ปี
ซึ่งเป็นพ่อและพี่สาว

นายรัฐพลยุทธนาครับ นะฮะแล้วก็เพื่อนของเขาอีกหนึ่งคน
เล่าแบบนี้พี่สาวบอกว่า
หลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจได้ตามเธอให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด

ว่าน้องชายกับเพื่อนถูกรถจักรยานยนต์อีกคันนึง
ที่มีคนร้ายตามประกบยิงตามร่างกาย
ทั้งสองคนมีบาดแผลถูกยิงตามลำตัว
คนละ เจ็ดถึงแปด นัดทีเดียว
ผ่านมาปีกว่าปีครึ่งแล้วนะฮะ
ยังไม่มีท่าทีว่าตำรวจจะสามารถจับคนร้ายได้เลย
ทั้งที่เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจโหดเยี่ยมมาก
น้องชายพยายามร้องขอชีวิตแล้วจากภาพนะฮะ
แต่กลับถูกยิงซ้ำเข้าที่ปลายคาง
เพื่อนอีกคนถูกยิงซ้ำกลางหน้าผาก

ผู้ก่อเหตุไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเลยแม้แต่น้อยนะครับ
มาแบบมาเจาะยิงใต้คางทะลุหมวกกันน็อก แล้วก็เดินไปหาคนขับ ไปเปิดหมวกกันน็อกแล้วก็ยิงที่หน้า

และก็หนูคิดว่าถ้าเขาไม่ได้เจอกับตัว
เขาจะไม่มีทางรู้เลยว่าทางครอบครัวเราสูญเสียอะไรบ้าง
พ่อแม่เขาจะไม่มีทางรู้เลยว่าทางครอบครัวเราเป็นยังไง
ถึงแม้เขาจะติดคุกไปเขาก็มีโอกาสที่จะออกมา
แต่เราก็ไม่รู้ว่าคุณจะเป็นคนดีเลยหรือเปล่า
แต่ทางน้องเราน้องเราร้องขอชีวิตในคืนนั้น
แต่คุณกลับไม่ให้ไม่ให้เลย
แล้วก็ที่ศพน้องชายเรา
รอยมือที่ร้องขอชีวิตมีรอยกระสุนถากตัดไป

เหตุการณ์ที่พี่เล่าเขาหมายถึงว่าเขาดูจากภาพวงจรปิด
เห็นว่าน้องชายยกมือขึ้นมาเหมือนยกมือไหว้ร้องขอชีวิต
แล้วกระสุนถากมือไปแล้วก็ไปเข้าที่ปลายคลางทะลุหมวกกันน็อก
โดนยิงซ้ำจนเสียชีวิตนะครับ
วันนี้ครอบครัวจะไปพบกับรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค๑

ให้กับน้องชายที่เสียชีวิตต่อไป
ปีครึ่งแล้วคดีเงียบมาก